คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องราวของคุณใหม่สุคลธวาหน่อย
เธอบอกว่าเธอซื้อรถหรูป้ายแดงมาได้แบบแป๊บเดียวเอง
ปรากฏว่าต้องเอาเข้าซ่อม
เพราะว่ามีอาการสั่นแล้วก็เสียงดัง
แล้วก็เข้าซ่อมตั้งสองเดือนกว่าแล้วนะครับ
ซื้อมาเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน

ปรากฏว่าใช้ได้ไม่ถึงเดือนเลยเข้าซ่อมไปเป็นสองเดือนแล้ว
คือรถไปอยู่ที่ศูนย์นะแต่ต้องผ่อนค่าซ่อมทุกเดือน ห้าหมื่น กว่าบาท
ทีนี้พอมาพูดคุยตกลงกับทางศูนย์ว่าจะเอายังไงจะรับผิดชอบ
หรือว่าจะอยากเปลี่ยนรถต้องทำยังไง
ศูนย์บอกว่าถ้าอยากเปลี่ยนรถนะต้องเสียเงินเพิ่มอีก๓แสนกว่าบาท
คุณใหม่บอกว่าไม่ทนก็เลยมาแถลงข่าววันนี้
นัดผู้สื่อข่าวนะว่าแถลงข่าวกัน
ก่อนหน้านี้คุณใหม่โพสต์ลงอินสตาแกรมบ่นเรื่องนี้หนักเลย
นี่แหละครับท้ายที่สุดวันนี้มีการแถลงข่าวไทม์ที่แจ้งไว้จริงด้วยนะครับ
และคุณใหม่ก็บ่นเหมือนที่บ่นในอินสตาแกรมแหละ
บอกว่ารถคันนี้นะก็ตั้งใจซื้อมาใช้ในวันแต่งของเธอ
เมื่อวันที่สิบสี่พฤศจิกายนซื้อมาได้เพียงเดือนกว่า
กลับต้องส่งซ่อมยาวเลยสองเดือนแล้วเสียงมันดังเครื่องมันสั่น
ส่งแล้วเข้าศูนย์แล้วแล้วเอาออกมาแล้วเอามาใช้แล้ว
เครื่องมันก็แผ่วดับกลางสี่แยกเลย
ก็บอกว่าก็เอาไปเข้าศูนย์อีก
ทีนี้จะตกลงกันยังไงว่าจะใช้ต่อหรือไม่ใช้ต่อ

ถ้าใช้รถต่อก็จะเพิ่มการบำรุงรักษาให้ห้าปี
แต่ถ้าคุณใหม่ยืนยันจะไม่ใช้รถต่อนะ
เปลี่ยนคันใหม่รุ่นเดิมให้แต่คุณใหม่ต้องจ่าย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน
หรือจะให้เปลี่ยนรุ่นแต่ยี่ห้อรถหรูเดิมเนี่ย
คุณหมายต้องจ่ายอีก สามแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท
คุณใหม่บอกไม่ทน ไม่ทนไม่รู้จะเลือกข้อเสนอไหนดี
เพราะมันไม่ยุติธรรมสำหรับเธอเอาฟังเสียงเธอหน่อยฮะ

มาในนามของ กรรมการผู้จัดการบริษัทชีนะชีนะนะคะ
อยากจะให้ทนายช่วยแบบว่าดำเนินเรื่อง
ในการที่มันติดข้องในเรื่องของรถที่ใหม่มีปัญหา
ยังงงอยู่ว่าเอ๊ะทำไมกลับไปกลับมาประมาณห้าหกรอบได้
ใหม่เชื่อว่าบางคนเนี่ยเกิดมาจากความร่ำรวย

ไม่ได้เกิดมาจากความร่ำรวยถึงซื้อเขาได้

แล้วใหม่มีความรู้สึกว่าสิ่งที่เราพยายามสิ่งที่เราขยันมา

ก็ไม่อยากให้แบบว่าคนที่เหนื่อยคนที่พยายาม

โทรมาก็คงก็คงมานั่งเจรจาทำบันทึกเลยดีกว่า

หลายพลิกแล้วฮะสามพลิกสี่พลิกแล้วนะครับ เกินแล้วค่ะเกิน แสดงว่าแสดงว่ายังไกล่เกลี่ยกันได้ ก็คือมามาคุยได้เดี๋ยวรอรอมาคุยเลยฮะแล้วมา
ทึกให้ชัดเจนลายลักษณ์อักษรเลย พี่ใหม่มารายการเรื่องนี้ต้องขยาย
แล้วทุกครั้งก่อนเข้ารายการพี่ใหม่บ่นให้ฟังตลอดคือ
มันมีช็อตที่ทางศูนย์เขารับที่จะเปลี่ยนให้ใหม่

แต่พอไปมาอีท่าไหนก็เนี่ยเหมือนกับพลิกไปพลิกมาแบบนี้ค่ะ
คือคุณใหม่เขาบอกพยายามเจรจากับทางศูนย์มาอย่างต่อเนื่อง
ทางศูนย์ทางดีเลอร์เองก็รีบติดต่อมา

แต่กลับกลายเป็นว่าคุณหมายต้องเสียเงินเพิ่มเป็นแสน

ที่บอกว่ารถไปจอดอยู่ที่ศูนย์ใช่ไหม
แล้วเขาบอกว่าต้องผ่อนค่ารถไม่ใช่ผ่อนค่าซ่อมนะ
ผ่อนค่ารถทุกเดือนทุกเดือนแต่ไม่ได้ ใช้รถอะ เดือนละ
เดือนละห้าหมื่นสอง คุณใหม่ต้องผ่อนอะใช่ แล้วใช้เบนซ์
เบนท์มาแบบสี่คันแล้วมั้งบ้านนี้ค่ะ
นะฮะก็นี่แหละครับทางทีมข่าวของเรา
หลังจากที่ฟังพี่ใหม่แถลงแล้วพี่ใหม่ก็จะรีบกลับนะ

ก็เราได้เบอร์ดิวเลอร์จากพี่ใหม่สุคลธวามาด้วยนะฮะ
เราก็อยากจะโทรไปสอบถามจากดีลเลอร์เหมือนกัน

แต่ว่าปรากฏว่าโทรไปแล้วนะดิลเลอร์รถหรู
ขออนุญาตไม่ให้สัมภาษณ์เพราะเป็นข้อมูลส่วนตัวของลูกค้า

จะดูแลประเด็นนี้ให้กับคุณใหม่สุคลธวา
และให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายยังไงบ้างนะครับ
เราก็อยากรู้จากค่ายรถหรูเหมือนกันว่า
เขาจะให้สัมภาษณ์ต่อสื่ออย่างไรนะฮะ
จะมีการชี้แจงออกมายังไงนะฮะ